ในช่วงนี้มาติดตามความหวานของคู่รักในวงการบันเทิงนะคะ
สำหรับหนุ่มหลุยสก๊อตและสาวนุ่นระมิดา

แล้วก็หลายคนก็จับตามองว่าคู่นี้เมื่อไหร่จะมีข่าวดีสักที
แต่ว่านุ่มลุยส์เนี่ยเขาก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าตอนนี้ก็มีการเร่งทำธุรกิจส่วนตัว
เพื่อสร้างฐานะวางรากฐานให้กับครอบครัวและอนาคตค่ะ

ก็มีคู่รักคนบันเทิงพาเรทจูงมือเข้าสู่ประตูวิวาไปหลายคู่
ล่าสุดได้เจอนักแสดงหนุ่มลุยสก๊อต
ที่หลายคนตามลุ้นว่าเมื่อไหร่จะจูงมือหวานใจสาวนุ่นระมิดา

งานนี้หนุ่มลุยส์ก็ออกตัวว่า
วันเกิดสาวนุ่นวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้
คงไม่มีเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน
แต่แอบมีของขวัญให้แน่นอน

หวานใจคนสวยโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว
ว่าพร้อมเริ่มต้นชีวิตใหม่
ก็หมายถึงการเริ่มต้นธุรกิจชุดชั้นในที่ทำร่วมกันเท่านั้น
ซึ่งก็จะเดินหน้าลุยให้เต็มที่
ไม่แน่ปีหน้าอาจจะได้ฟังข่าวดีกันค่ะ
ถ้าเราบอกเขาว่าไม่สะพายดิ มันก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะครับ เยี่ยมเลยครับผมเรายังไม่พร้อมสำหรับปีนี้หรือว่าต้นปีหน้าครับบอกอย่างนี้ได้ ขอแต่งงานไหมคะ
ครับเริ่มต้นธุรกิจครับใช่ครับ ไม่ได้เริ่มต้นเข้าไปอยู่บ้านด้วยกันอะไรอย่างงี้ ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านผมไม่มีลิฟต์ครับคือ
สร้างฐานะใช่ครับแต่อันนั้นคือมาทีหลังครับ
ถ้าผมคิดว่าตรงนั้นมันพร้อมแล้วก็คิดว่าตรงนั้นมั่นคงแล้วเนี่ย
ผมแน่นอนครับอยากที่จะให้เป็นแบบนั้นครับ
นอกจากนี้นักแสดงหนุ่มยังได้เคลียร์อีกประเด็น
ที่ถูกชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับรูปร่างของสาวนุ่น
ที่ดูอวบขึ้นผิดหูผิดตา
จนมีบางคนเมาส์แรงว่าตามเทรนด์คนบันเทิงท้องก่อนแต่งอีกคน

ยืนยันว่าน่าจะเป็นการเข้าใจผิด
อยากให้คนที่พูดใช้วิจารณญาณในการวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ
เขาไปตีอย่างนั้นเองหรือเปล่าบ้าไม่มีครับไม่ใช่ครับ
แต่ละคนก็มองเป็นคนละอย่างกันนะฮะคือ

บางคนก็จะดูว่าเขาดูอ้วนขึ้น

คนที่วิพากษ์วิจารณ์เขารู้หรือเปล่าว่า
จริงหรือไม่จริงหรือว่าอะไรยังไง
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องรอแบบสามเดือนแล้วถึงแบบถ่ายรูปให้อีกรูปนึง

ความจริงเราก็ชินไปแล้วด้วยครับ
เพราะว่าเราก็เป็นคนของประชาชนไปด้วย
ซึ่งมันก็เปิดถึงความคิดเห็นของแต่ละคนด้วย
คือบางคนเขาอาจจะมีความคิดเห็นที่ดี

เราเราบังคับอะไรตรงนั้นไม่ได้ครับ